คือฟุตบอลไทยลีกเนี่ยยังไม่ได้กลับมาแข่งขันกันนะครับ
แต่ว่าเรื่องของตลาดในการซื้อขายนักเตะเนี่ย
เพิ่มรอบในการซื้อขายนักเตะให้ถึงสองรอบเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ซึ่งคาดว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะกลับมาแข่งขันกันได้เนี่ยก็ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ
สามารถเปิดตลาดซื้อขายนักเตะได้อีกถึงสองรอบเป็นกรณีพิเศษนะครับ

ที่ทำให้ไทยลีกนั้นเลื่อนการแข่งขันไปเป็นเดือนกันยายน
แล้วก็สิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ก็ตลาดรอบใหม่รอบแรกเนี่ยจะเปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน
นั่นคือตลาดรอบแรกที่เปิดมาใหม่นะฮะ
แล้วก็ในช่วงก่อนที่จะกลับมาแข่งขันต่อนั่นแหละครับ
ก็ก่อนแข่งขันในช่วงเดือนกันยายนจะเปิดตลาดรอบนี้
จากนั้นครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อย
ก็คือช่วงข้ามปีเนี่ยนี่เป็นช่วงที่ตลาดรอบสองจะเปิดขึ้นนะครับ
เปิดพิเศษให้เลยในช่วงของการปิดเล็กแรกนะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นการเปิดตลาดซื้อขายรวมกันแล้วสามครั้งภายในฤดูการเดียว
เพราะก่อนที่จะเตะไทยลีกไปสี่นัดเนี่ย
เขาก็มีการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
แต่อย่างว่ากรณีพิเศษเพราะว่าโรคโควิดสิบเก้านั้นระบาดนั่นเองนะครับ

ไม่เกินสองสโมสรภายในหนึ่งฤดูการเช่นเดิม
อย่างไรก็ตามกฎดังกล่าวมีข้อยกเว้นสำหรับกรณีที่นักกีฬาเนี่ย
ย้ายมาจากลีกที่มีปฏิทินการแข่งขันไม่ตรงกับของไทยลีกครับ
ส่วนอากิรานิชิโนกุญซือทีมชาติไทยเนี่ย
แนะนำให้ผู้เล่นรักษาความฟิตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงที่บอลลีกนั้นพักยาวโดยมีแผนเรียกเข้าแคมป์ในเดือนสิงหาคมนี้
โดยกล่าวว่าหากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ในช่วงเดือนกันยายนก็คือระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงแปดกันยายน
กลับมาแข่งขันได้อีกครั้งก็จะต้องขอความร่วมมือจากสโมสร
ในการปล่อยตัวนักเตะเพื่อวางแผนเก็บตัวหรือว่าอุ่นเครื่อง
แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย

นี้ขึ้นอยู่กับการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้หรือไม่